วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ

ร้านอินเทอร์เน็ตจะมีจอเรียงกัน
นั่งโต๊ะเรียงกันนั่งเก้าอี้เรียงกัน
บรรยากาศไม่ค่อยจะน่าเข้าไปนั่งสักเท่าไหร่นักนะครับ
บางคนก็บอกว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น

พาคุณผู้ชมไปเพิ่มความทันสมัยกับร้านอินเทอร์เน็ตแห่งนี้
เขาปรับเป็นร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับ
แล้วก็นั่งสบายบรรยากาศดีเป็นที่ไหนนั้น
ตามคุณจิรภาสุริสุขไปดูกันเลยครับ
ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่ดูผ่อนคลายแบบนี้
ถูกออกแบบมาให้ดูโล่งโปร่งไม่แออัด
ด้วยการจัดวางคอมพิวเตอร์แบบ All in One พร้อมจอกว้าง
ทำให้ประหยัดพื้นที่ใช้สอยและจัดวางอย่างเป็นระเบียบ
ตามด้วยเก้าอี้นั่งสไตล์โซฟา
และรายล้อมไปด้วยต้นไม้จริง
ทำให้ได้บรรยากาศสดชื่นตามมาค่ะ
ที่ภายในร้านได้แบ่งพื้นที่เล่นไว้หลากหลายโซน
ตามด้วยโซนลอนดอนกับการตกแต่งเก้าอี้ตามสไตล์อังกฤษ
พร้อมอุปกรณ์เมาส์ที่ปรับได้
เก้าอี้นั่งสบายแบบโรงภาพยนตร์
รวมถึงจัดมุมนั่งให้เสมือนว่านั่งเล่นอยู่คนเดียว
ขณะที่คู่รักนักเล่นเกมหรือใครที่ต้องการเล่นแบบคู่
และที่นั่งแบบโซฟาทำให้ได้ความรู้สึกสบายในบรรยากาศแบบส่วนตัวค่ะ
ไอเดียของการทำร้านนี้ต้องการให้ผู้ใช้รู้สึกผ่อนคลาย
เสมือนว่าไม่ได้นั่งอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แถวตรง
ที่ต้องนั่งบิดเบียดกันเพื่อเล่นเกมเพียงอย่างเดียว
ข้อแรกเราต้องยอมรับนะว่า
ร้านบางส่วนซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ
จะจะตกแต่งร้านแล้วก็ขาดการดูแลที่ใกล้ชิด

อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญ
ที่เราจะฉีกวงการร้านอินเทอร์เน็ต

เราตั้งใจให้เหมือนคาเฟ่
ให้เข้ามาแล้วดูเหมือนเป็นที่ที่

อย่างเราเปิด Wi-Fi ฟรีให้มานั่งทำงานได้
เหมือนเป็นสถานที่ ชิลลิ่งมากกว่า

นอกจากนี้ยังมีโซนอินเทอร์เน็ตบาร์
สำหรับสั่งเครื่องดื่มขนมนั่งรอ
หรือนั่งทำงานชิลๆพร้อมบริการฟรี ไวไฟ
แต่ถ้าใครที่เป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
หรือนักกีฬาแข่งเกมคอมพิวเตอร์
ที่นี่ก็มีห้องสำหรับฝึกซ้อมพร้อมอุปกรณ์การฝึก
โดยเฉพาะคอยให้บริการค่ะ

จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับฝึกแข่งกีฬา e-sport ค่ะ
เพราะทางร้านนี้ค่ะ ได้จัดอุปกรณ์ทั้งคอมพิวเตอร์
เมาส์ คีย์บอร์ด รวมถึงเก้าอี้นั่งค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการแข่งกีฬา e-sport โดยเฉพาะค่ะ
หนึ่งในนักกีฬาอีสปอร์ตบอกว่า
อุปกรณ์ของร้านถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะ

เพราะเป็นไปตามมาตรฐานและบรรยากาศที่ไม่แออัด
ทำให้มีสมาธิในการฝึกซ้อมมากขึ้นค่ะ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
ไปเล่น แล้วเป็นร้านที่แบบว่าคน แออัด
เวลาเล่นเราก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด

เขาเรียกว่าหัวร้อนก็คือว่าเราจะไม่มีสมาธิเลย
แต่ถ้าเรามาที่นี่นะครับ
หนึ่งเราก็จะมีห้องไว้สำหรับทีมโดยเฉพาะ
เรามาเป็นทีมเราสามารถที่ห้องเข้าห้องส่วนตัวเราได้เลย
สมาธิในการแข่งในการซ้อมจะเยอะ
แล้วก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ร้านตั้งอยู่ย่านเกษตรบางเขน
โดยมีอัตราค่าบริการเริ่มต้นเพียง สิบห้า บาท
เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่คอยดูแลและตรวจสอบอายุของผู้ที่เข้าใช้บริการ

ผู้ก่อตั้งยังตั้งใจว่าการออกแบบร้านแนวนี้
จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขจัดภาพ
แหล่งมั่วสุมของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในไทย
ให้สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศและทุกวัยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน